นะครับไปดูกันที่เรื่องของทีมชาติไทยนะครับที่มีโปรแกรมแข่งขัน
วันที่ สิบสองถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ที่กัมพูชานะครับซึ่งโปรแกรมดังกล่าวนั้น
ได้จัดประชุมถึงเรื่องนี้นะครับก็ได้ข้อสรุปร่วมกันคือจะส่งทีมชาติไทย
เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็มองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะยกระดับ
เยาวชนที่ไม่มีโปรแกรมแข่งขันในระดับนานาชาติช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ
เนื่องจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ส่วนดราม่านะครับ
บนโลกออนไลน์ของวงการฟุตบอลไทยนะครับช่วงนี้ที่ผ่านมาก็เดือดกันเลยทีเดียวนะครับ
ในโลกโซเชียลก็คือการค้างเงินเดือนของบรรดาสโมสรในไทยลีกสองนะครับ
ที่อดีตนักฟุตบอลของทั้งสองทีมออกมาทวงเงินนะครับเมื่อวานนี้หรือว่าวันก่อนเนี่ย
ทางประกิจดีพร้อมก็ ไลฟ์สดทาง เฟซบุ๊ก นะครับ
ยังค้างเงินค่าจ้างของตนเองถึงเจ็ดเดือนด้วยกันนะครับ
เช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆก็ยังไม่ได้รับด้วยนะครับส่วนกรณีที่สองก็คืออดีตแข้งของเมือง

เพื่อทวงถามเงินเดือนที่ยังค้างจ่าย
แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับจากสโมสร

สำหรับเรื่องของการค้างเงินเดือนนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้ทางบริษัทไทยลีกจำกัดนะครับ
ก็ได้ประกาศเลื่อนการแข่งขันศึกไทยลีก

แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่เสี่ยงสูงด้วย

เพื่อเฝ้าสังเกตอาการต่อไปนะครับ

ก็ความน่าสนใจเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายคู่แล้วครับโดยเฉพาะคู่ของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับอันดับสิบเนี่ยก็เจอกันท่าเรือสี่
ซึ่งเจ้าว่าพยองเนี่ยก็กำลังมั่นใจนะครับล่าสุดเนี่ยบุกชนะเกษตรในช่วงต่อเวลา สองหนึ่ง ก็ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมในศึกลีกคัพก็ถือว่าเป็นชัยชนะนัดที่สามติดต่อกันด้วยส่วนความพร้อมหมดสิทธิ์ใช้งานนะครับปาริชาเงินประเสริฐติดโทษแบน ที่เหลือก็ครบนะครับตัวต่างชาติเอเลฟโรมาโนคาบราวแล้วก็อิฟสันเมโลเนี่ยพร้อมในการล่าตะข่ายส่วนทั้งฝั่งของท่าเรือก็เพิ่งจะตกรอบพลิกล็อกมานะครับ ในรอบสามสิบสองทีมของศึกลีกคัพก็แพ้